เราเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิดสิบเก้าก่อนกันแล้วกันนะฮะ

คือเราก็ติดตามเรื่องของตัวเลขกันอยู่ทุกวันนี่แหละ

พร้อมกับคำถามที่ว่าเราจะเปิดประเทศกันได้เมื่อไหร่อย่างไร
ใช่ค่ะโดยเฉพาะยิ่งกำลังจะเปิดประเทศ
ยิ่งอยากรู้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวันนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวจะขึ้นให้ที่หน้าจอ

การที่จะฟื้นเศรษฐกิจเดินหน้าประเทศกันต่อนะ
กิจกรรมต่างการท่องเที่ยวนะ
หรือว่าทั้งในประเทศต่างประเทศจะเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ย
จะเริ่มแบบไหนอย่างไรนะครับค่ำเมื่อวานนี้ล่าสุดเนี่ย
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่งที่เป็นประกาศของ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีในฐานะผอสบคด้วย
นะฮะเอาเรื่องของการท่องเที่ยวก่อนนะครับ
มีคำสั่งให้เปิดพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว สิบเจ็ด จังหวัดด้วยกัน
บางจังหวัดก็ทั้งจังหวัดเลยนะครับบางจังหวัดจะเป็นเฉพาะส่วนนะครับ
กรุงเทพกระบี่ชนบุรีนี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
หน้าจอเลยนะครับตราดนี่เปิดแค่เกาะช้างนะ
เชียงใหม่ก็จะมีที่อำเภอเมืองที่แม่ริมดอยเต่าแล้วก็แม่แตงนะครับ
ที่บุรีรำด้วยนะครับเฉพาะอำเภอ เมืองนะฮะ
แล้วก็มีที่ระนองระนองนี่เฉพาะเกาะพยามนะฮะ
ที่พังงาที่เพชรชบุรีเฉพาะเทศบาลเมืองชะอำนะครับ
ที่ประจวบนี่ก็ที่หัวหินกับหนองแก่นะครับ ภูเก็ตนี่ทั้งจังหวัดนะครับ
คุณผู้ชมครับมีสุราธานีนะมีหนองคาย
หนองคายนี่เฉพาะอำเภอเมืองหนองคายนะครับที่อำเภอสังคมด้วยศรีเชียงใหม่แล้วก็ท่าบ่อ
และอุดรธานีเฉพาะอำเภอเมืองอุดรธานีบ้านดุงกุมภาวะปี
นายูงหนองหานและประจักษ์ศิลปาคม ก็จะเปิดเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป ใช่ค่ะก็จะเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวล่ะค่ะ
พื้นที่เที่ยวหลักหลักอะไรแบบนี้นะคะของแต่ละจังหวัด นี่นะฮะซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ก็มีคำสั่งในการยกเลิกเคอร์ฟิลล์ไปในตัวด้วยนะฮะ ห้ามออกนอกเคหสถานเนี่ย ใช่ค่ะ
จะยกเลิกเคอร์ฟิลล์ตั้งแต่ห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม นะครับ ค่ะ
คือมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยแล้วต้องมีเคอร์ฟิลล์อยู่เนี่ย
จะมีอยู่สี่จังหวัดคือกรุงเทพชนบุรีระยองและสมุทรปราการนี่นะฮะ
ในส่วนของพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดที่จะเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
มีคำสั่งข้อห้ามเรื่องการจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อ
หรือว่าการรวมกลุ่มปกติก็จะประมาณห้าสิบคนไม่เกินยี่สิบคนห้าสิบคนใช่ไหม
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไม่เกินห้าร้อยคน จะรวมกลุ่มกันมากกว่าห้าร้อยคนไม่ได้
นี่นะครับ ผับบาคาราโอเกะอะไรพวกนี้
ระยะแรกของการเปิดพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวยังให้ปิดอยู่นะฮะ
รอดูคำสั่งเป็นช่วงช่วงกันต่อไป แล้วก็ก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะมีคำสั่งเรื่องของการเปิดพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
นายกก็เพิ่งโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อวานนี้นะฮะเรื่องของการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยว
จากกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำสิบประเทศเนี่ย เพิ่มเป็นสี่สิบหกประเทศนะครับเริ่มหนึ่งพฤศจิกายนเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตามหน้าจอเลยนะฮะสี่สิบหกประเทศนะครับก็ค่อยๆดูกันไปก็แล้วกันนะครับ
จากประเทศเหล่านี้เนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็จะต้องตรวจโควิดสิบเก้า
ในห่วงเวลาที่กำหนดนะคะก่อนที่จะมาถึงประเทศไทย
ต้องตรวจมาจากประเทศของเขาอยู่แล้วใช่ค่ะมาถึงไทยก็ต้องตรวจนะฮะ
ใช่ค่ะอ่าถ้าไม่มีเชื้อโควิดอะไรก็ไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ
มีความเห็นตามมานะครับอย่างคุณหมอธีระวรธนารัฐนะครับ
จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณหมอบอกว่าคงต้องย้ำให้เตรียมพร้อม
รับมือกันให้ดีหากผ่านไปด้วยดีก็ดีใจด้วย
แต่ตามหลักการและโอกาสระบาดซ้ำหนักขึ้นมีสูงเพราะระบบตรวจตอนนี้ยังจำกัด
ก็จำกัดแถมยังติดเชื้อราวหลักหมื่นต่อวัน
นี่ไม่รวมการตรวจแบบเร่งด่วน เอ ที เค นะฮะแล้วเรายังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
ติดท็อปเทนของโลกในทุกวัน เกรงว่าปัญหาหลายด้านจะตามมา
คาดว่าอาจจะมีผลออกมาให้เห็นชัดในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้า
ใช่ค่ะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอีกมุมหนึ่งคนก็กังวลใจว่าเปิดประเทศแบบนี้มันจะกลับมาระบาดหนักซ้ำอีกระลอกหรือเปล่า
ก็ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย นะคะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ต้องไม่ประมาทกันอยู่ดีนะคะ ส่วนนี้คือคุณหมอธีรวัตรเหมจุธานะครับ
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกัน บอกว่าจะทำอย่างไรให้คนไทยได้สองเข็มทั้ง ค่ะ
ประเทศ คนที่ได้สองเข็มมานานก็ต้องมีเข็มสามกลัวเชื้อนอกมาผสมเชื้อในและกลัวส่งเชื้อเราออกไปนอก อ่าแต่
ประชาชนหลายพื้นที่เขาก็เห็นด้วยก็มีนะ ใช่
โดยเฉพาะภาคส่วนของการท่องเที่ยวหรือว่าพ่อค้าแม่ค้ากิจการต่างที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
ใช่เพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าโอ้โหไม่ไหวกันแล้วครับ

คือเราจะปล่อยไปอยู่อย่างนี้หรืออย่างไร

ป้องกันรักษาแล้วก็เปิดกิจการฟื้นเศรษฐกิจต่าง
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ลองส่งข้อความมาคุยกัน
เอาดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์อีกสักหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ นี่ทำสติ๊กเกอร์ออกมาสวัสดีเจ็ดวันเจ็ดสี
ภาพคุ้นนะเพราะว่าเคยมีมาแล้วนะครับ
ตอนช่วง พลเอกประยุทธ์หาเสียงเลือกตั้งสักปี
หกสอง ค่ะ นี่นะฮะตอนนี้ล่าสุดเนี่ย

เป็นเจ็ดวันเจ็ดสีนี่วันจันทร์นี่วันจันทร์
แล้วก็จะมีเรื่องของข้อความเกี่ยวกับการทำงานผลงานต่าง
นี่วันอังคารนะวันอังคารนะครับ
ดูวันพุธหน่อย วันพุธนี่ก็จะเป็นสไตล์นี้นะฮะ
มีวันพฤหัสนี่เห็นไหมจะมีผลงานไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นี่เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนี่วันศุกร์อ่า
วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะฮะ
ตอนแรกคนสงสัยว่ารัฐบาลทำเองหรือเปล่า
โปรโมทอะไรหาเสียงอะไรให้ลุงตู่หรือเปล่า
จริงแล้วไม่ใช่เป็นแฟนคลับทำขึ้นมานะคะ
รัฐบาลไม่ได้ทำเองนะคะ
ก็เมื่อก่อนก็เห็นตอนก่อนเลือกตั้ง แต่ตอนนี้การเลือกตั้งยังไม่ได้มานะฮะ ใช่ค่ะ

ก็เอาไว้ส่งไลน์ใช่ไหมคะสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารอะไรอย่างเงี้ย
ใครก็เอารูปไปแล้วก็ไปส่งไลน์กัน
ที่เล็กวาสนานาน่วมโพสต์เฟซบุ๊คบอกว่า